ซึ่งในการพระราชพิธีบรมราชาพิเศษนี้นะคะ

พระกรุณาปรุงแบบตราสัญลักษณ์ด้วยพระองค์เองค่ะ

เพื่อใช้ในการเผยแพร่งานพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ

ทองสอดสีเขียวอันเป็นสีซึ่งเป็นเดชแห่งวันพระบรมราชสมภพ กรอบทรงพุ่มข้าวบินอัญเชิญมาจากกรอบที่ประดิษฐานพระมหาอุณาโลมอันเป็นพระราชลัญจกรประจำพระองค์พระ
ของพระมหากษัตริย์และเป็นเครื่องหมายแห่งความเป็นสมเด็จพระบรมราชาธิราช
ได้แก่ พระมหาพิชัยมงกุฎพร้อมอุณาโลมประกอบเลขมหามงคลประจำรัชกาล

พระมหาพิชัยมงกุฎหมายถึงส่งรับพระราชภาระอันหนักยิ่งของแผ่นดิน
เพื่อประโยชน์สุขของประชาชน
พระแสงขันชัยศรีหมายถึงทรงรับพระราชภาระปกป้องแผ่นดินให้พ้นจากพยันต

แทร่จามรีทอดไขว้อยู่เบื้องขวา
วิชนีทอดไขว้อยู่เบื้องซ้าย
โดยทานพระกรหมายถึง
ดำรงราชธรรมเพื่อค้ำจุนบ้านเมืองให้ผาสุขมั่นคง
พระแทร่จามรีกับพัดวานวิชนีหมายถึง
ขจัดปัดเป่าความทุกข์ยากเดือดร้อนของอาณาประชาราช
และฉลองพระบาทเชิงงอนอยู่เบื้องล่างหมายถึง
ทรงธรรมนุบำรุงปวงประชาทั่วรัฐศรีมาอาณาจักร
เบื้องหลังพระมหาพิชัยมงกุฎ
ประดิษฐานพระมหาเสวตชัด

จงกลยอดฉัดประกอบรูปพรมพักอันวิเศษสุด
ระบายชั้นล่างสุดห้อยอุบะจำปาทอง
แสดงถึงพระบารมีและพระบรมเดชานุภาพ
ที่ปกแผ่ไปทั่วที่สานุทิศ
เบื้องล่างกรอบอักษรพระประมาพิไทย
มีแถบแพร่พื้นสีเขียวถนิมทองคอบคลิปทอง
มีอักษรสีทองความว่า
พระราชพิธีบรมราชาภิเษก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ปลายแถบแพร่เบื้องขวามีรูปโฆษศรีกายม่วงอ่อน
ประคองฉัดเจ็ดชั้นหมายถึงข้าราชการฝ่ายทหาร
เบื้องซ้ายมีรูปราชศรีกายขาวประคองฉัดเจ็ดชั้น
หมายถึงข้าราชการฝ่ายพลเรือน
ผู้ปฏิบัติราชการสนองงานแผ่นดินอยู่ด้วยกัน
ข้างคันฉัดด้านในทั้งสองข้างมีดอกลอยกระหนกนาค
แสดงถึงปีมโรงนักศัตริย์อันเป็นปีพระบรมราชสมภพ
สีทองหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองยิ่ง
ของประเทศชาติและประชาชน